สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับ
หลายคนเห็นแสงแดดเริ่มออก
มีการวางแผนการท่องเที่ยวเดินทางตามจุดต่าง
แน่นอนครับบางพื้นที่สภาพอากาศนั้นปลอดโปร่งนะครับ
แต่ว่าบางพื้นที่ฝนยังคงตกต่อเนื่อง
ส่วนภาคใต้นั้นฝนยังตกอยู่หรือเปล่า
คลื่นยังแรงอยู่หรือเปล่ามาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
ภาพรวมนี่คือสถานการณ์การก่อตัวของกลุ่มฝนและกลุ่มเมฆที่เกิดขึ้นนะ
ตอนนี้จะสังเกตว่ามีการก่อตัวเป็นแนวยาวนะครับ
ตั้งแต่บริเวณอ่าวเบงกอลากผ่านบริเวณตอนบนประเทศไทยเป็นแนวยาวแบบนี้นะครับ
นี่คือร่องฝนดังนั้นจุดที่มีการเคลื่อนตัวของร่องฝนผ่านก็จะเป็นจุดที่ยังคงต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนนะครับ
เมื่อสักครู่นี้จะสังเกตว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
โดยตอนนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่องกระแสลมถูกหมุนวนดูดเข้าบริเวณอ่าวเบงกอลตรงนี้นะครับก็ทำให้ฝนในบริเวณตอนกลางนั้นน้อยลงนะครับ
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันคลื่นยังคงแรงอยู่จะสังเกตว่า กระแสลมเป็นสีเขียวแล้วก็เขียวเข้มเลยทีเดียวนะครับ
ตรงนี้ก็จะแสดงเห็นความสูงของคลื่นนะครับคลื่นที่มีสีม่วงๆคือคลื่นที่มีความสูงประมาณสามเมตรนะครับดังนั้นถ้าหากออกเดินเรือออกไปไกลหน่อยเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นอันตรายเลยทีเดียวช่วงนี้ใครที่จะใช้ชีวิตทำกิจกรรมต่างๆแถวบริเวณทะเลฝั่งอันดามันก็ต้องระวังด้วยนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนช่วงที่ผ่านมามาจนถึงตอนนี้ครับส่วนใหญ่นั้นไปออกันอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับทีนี้ต่อเนื่องไปจนถึงพรุ่งนี้นะครับนี่ก็ยังคงอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคเหนือตอนล่างจะเพิ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับเช่นเดียวกับอีสานตอนบนมีโอกาส
ตกเพิ่มขึ้นส่วนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก็มีตกอยู่บ้างนะครับแต่ก็จะไม่มากเหมือนช่วงที่ผ่านมานี่คือช่วงค่ำวันนี้นะครับเหนืออีสานเริ่มตกแล้วนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะตกกระจายตัวต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางดึกนะครับหลังจากนั้นช่วงเช้าครับก็จะค่อยๆซาลงนะครับก่อนที่จะกลับมาตกใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็นจะสังเกตว่าเน้นๆบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซะส่วนใหญ่ใครที่อยู่พื้นที่ภาคเหนือใกล้กับแหล่งน้ำใกล้กับ
ภูเขาก็ต้องระวังฝนที่จะเทลงมาสะสมและทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้นะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์